เมื่อวานตอนนี้เห็นข่าวทุกสำนักหมดเลยว่า

เพราะว่าดาราลงลงลิฟต์แบงค์
ก็พูดถึงเขากันก็เพื่อนก็คือพูดถึงเขา
จะว่าฆ่าตัวตายคนเรารวยขนาดนั้นจะฆ่าตัวตายเพื่ออะไร
คือตอนแรกเขาก็ไปตีประเด็นว่าเอ๊ะเป็นมะเร็ง
แล้วแบบว่ารู้สึกแบบอยากจะคิดสั้นหรือเปล่า
แต่ในทางกลับกันเพื่อนทุกคนหรือแม้กระทั่งน้องสาวเขาบอกเลย
บอกว่าคุณแบงค์เนี่ยค่ะเขาเป็นคนที่สู้มาก
เรื่องของมะเร็งนี่คือกำลังใจเขาเต็มที่มาก
เขาก็ทำการรักษามาในระยะหนึ่งเหลืออีกไม่กี่ครั้ง

ซึ่งเขาบอกเดินได้เดินห้างได้แล้วจริงหรือไม่ก็ไม่
ก็บอกว่านางรักษาจนเดินห้างได้แล้วอะ
นั่นแหละก็เลยต้องไปเช็คว่ามันเกิดจากอะไร
เพราะฉะนั้นแล้วก็สาเหตุการฆ่าตัวตายน่าจะเป็นปริศนาอยู่ตอนนี้
คือทางครอบครัวค่ะทางน้องเนี่ยก็เริ่มแบบว่าเอ๊ะ มันใช่หรือเปล่า
เพราะว่าดูแล้วก็ไม่น่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย

เพราะตอนนี้มันมีการแบบว่าเช็คไปก็คือมีแค่ของคุณสามีคนเดียว
อยู่ที่บ้านกับแม่บ้านที่มีการเรียกไปสอบสวน
ทีนี้เนี่ยคนอื่นก็ยังไม่รู้ไงเพราะว่ามันไม่มีใครเห็นนะคะ
ญาติพี่น้องของคุณแบงค์เองเขาก็ไม่ได้เห็น
ไม่ได้ไปดูในที่เกิดเหตุด้วยว่ามันเกิดอะไรตรงนั้น
มีดจากตอนแรกที่แบบว่าตำรวจออกมาบอกทีแรกก็คือ เป็นมีดทำครัว
เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะกรณีแบบนี้มันดูกลับไปกลับมา
ดูไม่มีความชัดเจนหรือเปล่าก็ต้องออกมาชี้แจงให้ทาง
ครอบครัวเขาฟังเพราะว่าเขาก็รอผลน่ะทำไมไม่เรียกกันไปพยานหลักฐานทางฝั่งของครอบครัวเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยลองไปฟังเสียงค่ะเรามีเสียงของญาติของคุณแบงค์ ครับผม อืม

ถ้าสมมุติว่าเป็นเพื่อนเขาหรือว่าเป็นคนรู้จักเขา
จะทราบว่าเขาเป็นคนเข้มแข็งแล้วก็ต่อสู้มาก
แล้วก็ในเรื่องของโรคร้ายเนี่ยก็คือเป็นมาหนึ่งปี
แต่ก็รักษาด้วยดีมาโดยตลอดนะคะ
แล้วก็ทำคีโมมาทั้งหมดเก้าครั้ง
แล้วก็เหลืออีกแค่สามครั้งก็จะจบแล้ว

เราเราไม่เห็นว่าจะมีเป็นทรายหรืออะไรที่จะบอกเหตุว่า

ธุรกิจก็ยังปกติค่ะไม่ไม่คิดว่าเป็นปัญหาค่ะ

ดังนั้นเนี่ยคือเขาเป็นคนเข้มแข็งแล้วก็เป็นนักธุรกิจ
คนจะทราบว่าเขามีธุรกิจอยู่ประมาณสิบสาขา

เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่คิดว่าเป็นปัญหาทางธุรกิจค่ะ
คือเมื่อกี้ที่เมย์พูดเอาละเราก็จะเห็นก่อนหน้านี้ อย่างที่บอก
มีคนพูดถึงเขาอาจจะเขาเขาเรียกกันว่าไฮโซแบง

บางคนบอกเขาเป็นหมอเองไม่ใช่เขาเป็นคนลงทุน
ลงทุนสมมุติวันนี้เจอหมอสกินแคร์รวยดีทำหน้าเก่ง
ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำของประเทศไทย
ถือว่าเป็นคลินิกห้าดาวเลยด้วยซ้ำไป

ทางด้านเรียกว่าเป็นนักธุรกิจที่เป็นคนลงทุนด้านความงามเลย
ตอนแรกเนี่ยที่เรารู้คือเมื่อสามเดือนที่แล้ว
ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงโควิด
โควิดปุ๊บเราก็จะเห็นพวกไฮโซ
ใครติดตามอินสตาแกรมของคนดัง
แม้กระทั่งคุณไอ้อ้ำพัชราภาเนี่ยว่าโอเคล่ะ
เสียใจเหลือเกินพี่แบงค์จากไปเพราะมีการต่อสู้กับโรคมะเร็ง

ล่าสุดคุณหนุ่มกัญชัยก็เปิดเผยถึงการเสียชีวิตว่า

เห็นมาจากของคุณมาร์คทาวินพูดเลยเพราะกับมาร์คทาวินคุยกัน

เห็นกับพี่บาทอะไรอย่างนี้บาทเบิร์ตอะไรอย่างนี้ก็ลง

ทุกคนต่างออกมาโพสต์อะไร
ตอนนั้นทุกคนออกมาบอกเหมือนกันว่าแบงค์จากไปเพราะโรค มะเร็ง โรค มะเร็ง
เพราะว่าตอนแรกเลยค่ะเหมือนว่าคุณแบงค์เนี่ยเขาหลับไป
ก็คือเหมือนเป็นโรคมะเร็งอยู่แล้วระยะหนึ่งมา

แต่ไม่เคยมีใครรู้เพราะว่าจริงพี่หนุ่มเขาก็เอ๊ะถามเหมือนกัน
เพราะว่าเขาก็ไปถามน้องสาวว่าทำไมตอนแรกถึงไม่มีใครออกมาพูดอะไรว่า
จริงแล้วเนี่ยการลงใบมรณบัตรมาตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้เขียนอยู่แล้วว่าเสียชีวิตจากการเป็นมะเร็ง

แต่ยังไม่มีใครพูดอะไรคือทางครอบครัวเองเขาก็บอกว่า
ตอนนั้นเขายังไม่อยากพูดอะไรเพราะว่าเขาก็ต้องรอหลักฐานหรือว่า
วันนี้เขาบอกว่าเป็นวันที่แปดสิบ พ่อแม่เมื่อกี้ที่ออกมาพูดเนี่ยคือน้องสาว คือทางด้านของแปดสิบวันปุ๊บทุกคนอ้าว มันไม่มีอะไรคืบหน้าเลย มันก็เลยทำให้ทุกคนตกอกตกใจ แปดสิบ วันค่ะ อะฮะครับ อืม ทำไมผลยังไม่ออก
เพราะแบงค์สรุปแล้วที่เราเข้าใจกันมาตลอดแปดสิบวันคือเขาป่วยด้วยโรคมะเร็ง
ปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยข่าวออกมาแบงค์ไม่ได้ป่วยตายแต่เสียชีวิตผิดธรรมชาติ

เมื่อกี้เมย์พูดว่าตอนแรกบอกเป็นมีดอิโต้ถูกต้องไหมครับเป็นมีดมีดทำครัว
สักพักเป็นคัตเตอร์
ตอนนั้นน่ะตำรวจแจ้งว่า ฆ่าตัวตายโดยใช้มีดปาดคอ
ซึ่งครอบครัวรอให้ตำรวจเรียกไปชี้แจง
เจ้าหน้าที่สอนอทองหล่อก็ไม่เคยเรียกไปเลยเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
แถมยังไม่เคยชี้แจงว่าการฆ่าตัวตายครั้งนั้นมันเป็นยังไง
อาวุธมีดคืออะไร
ครอบครัวจึงตัดสินใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกเขาก็คือพ่อแม่เขายังอยู่ถูกต้องไหมฮะ
ลูกเขาพี่สาวเขา เมื่อสรุปว่าแบงค์ ไม่ได้ฆ่าตัวตาย
เขาว่าอย่างนั้นแต่น่าจะเป็นเหตุการณ์ของ ฆาตกรรม
กำลังจะเข้าสู่ขบวนการฆาตกรรมหรือเปล่า
ขณะเดียวกันคุณพ่อฮะวันนี้คุณพ่อน้องสาวทนายความ
ก็เข้าพบตำรวจสอนอทองหล่อน้องครับแล้วก็เขาก็นำใบรับรองการเสียชีวิตเนี่ย
โดยสาเหตุการตายสันนิษฐานว่าสำลักโลหิตจากบาดแผล
ตอนนั้นเป็นแบบนี้ แสดงว่าถ้าสำลักโลหิตจากบาดแผลคืออะไรคะ
ก็คือเหมือนเลือดออกเยอะเพราะว่าที่คอด้วยไงคะ ที่คอปาดคอไง
แล้วก็เขาก็สรุปกันอย่างนี้ว่าถูกของมีคมเนี่ยบริเวณลำคอ
เขาก็นำทั้งหมดเนี่ยมามอบให้กับพนักงานสอบสวน
จากครอบครัวเนี่ยตอนนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นแล้วล่ะ
ไม่เชื่อ ว่าลูกสาว เขาฆ่าตัวตาย อืมตามหาความจริง ครับ
แล้วก็บอกว่าไฮโซแบงค์ป่วยเป็นมะเร็ง
ซึ่งคีโมอะเขาเดินทางมาเหลือที่เมื่อกี้เมย์พูดเลย
เข็มสุดท้ายแล้วนะ ใช่ค่ะ
เข็มสุดท้ายทุกอย่างก็จะเสร็จสิ้นแล้ว ครับ
เพราะว่าตอนนี้อย่างคนที่เข้าไปชี้แจงก็จะมีอย่างที่บอกไปว่า
ก็เป็นสามีกับแม่บ้านที่อยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้
คนที่โทรไปแจ้งคนแรกเนี่ยก็คือคุณสามีเขา
นั่นแหละก็ต้องไปรอติดตามกันต่อว่า
เรื่องราวความจริงที่เกิดขึ้น
หลังจากนี้มันจะเป็นยังไงพอไม่ได้ตามเรื่องก็เงียบกันไป
ทีนี้ครอบครัวเขารู้สึกแล้วว่ามันไม่น่าใช่เหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่า

บ่ายคนพูดถึงเรื่องนี้หมดเลยเนอะเพราะอะไรอะ

ตอนแรกเริ่มจากทางครอบครัวแหละที่ไปที่สอนอก็คือก็คือเหมือนไม่เชื่อแหละ

คืออย่างพี่หนุ่มเขาบอกว่ามันเหมือนสามเด้งเพราะเราเข้าใจมาทีแรกเมื่อแปดสิบวันก่อน
มะเร็งอ้าวพอมะเร็งเสร็จปุ๊บมาต่ออีกอันนึงคือเป็นการแบบว่าฆ่าตัวตาย
มาอีกรอบนึงเอ๊ะมันฆาตกรรมหรือเปล่า
คือตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนต่อเนื่องมาค่ะ
ก็เลยอยากรู้ต่อว่าแล้วจริงเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกันแน่
แล้วก็ต้องดูว่าตำรวจต้องหาหลักฐานเพิ่มเติมต่อ
ถ้าสมมุติเป็นการฆาตกรรมก็ต้องหาหลักฐานให้ได้ว่าคนร้ายคือใคร
ซึ่งที่พ่อแม่เขาออกมาตอนนี้คือเขาก็งงแค่ว่าทำไมไม่มีอะไรคืบหน้า

แต่ทางตำรวจเขาก็ยืนยันว่าก็ต้องไงต้องรอผลชนะสูตรออกมาก่อน
ชนะสูตรออกมาตอนแรกทำไมทุกคนอะจนถึงทุกวันนี้ถ้าสมมุติข่าวไม่ออกมา
ยังคิดว่าเขาเป็นมะเร็งเสียชีวิต ใช่
เพราะวันนั้นวันที่ตอนที่ทุกคนไว้อะไรก็คือเหมือนสาเหตุจากมะเร็

บางคนก็ยังอ๋อสงสัยเป็นมะเร็งก็ยังคิดว่าอุ๊ยยังสาวยังแซ่อยู่ทำไม
ฉันโทรไปถามเพื่อนฉันเขาเป็นอะไรตายเขาเป็นอะไรมะเร็ง
แล้วพูดเหมือนเมย์เลยเมย์ทุกคนคิดว่าเขานอนหลับไป
แล้วไม่ได้ปกติมะเร็งคือจะต้องไปปั๊มหัวใจอะไรที่โรงพยาบาลไม่
เขาบอกหลับไปที่บ้านใช่ไหมแล้วก็เสียชีวิตไปทุกคนพูดอย่างนั้นหมดเลย
แต่ปรากฏว่าคดีมันพลิกพลิกพลิกพลิกมาว่าไม่ได้ป่วยเพราะมะเร็ง
ไม่ได้เสียชีวิตเพราะมะเร็ง เสียชีวิตเพราะอะไรเนี่ย ฮะ
ตำรวจก็บอกว่าสำลักโลหิตจากบาดแผล จากบาดแผล
พี่ชาวว่าครอบครัวน่าจะทราบก่อนแล้ว
ถูกของมีคมบริเวณลำคอ
รอผลการชนสูตรแล้วก็รอว่าตำรวจเนี่ยจะดำเนินการอย่างไร

คืออันนี้คือจริงทางครอบครัวเขาเหมือนประมาณ
ว่าทำไมไม่เรียกฝั่งทางครอบครัวไปชี้แจง
หรือหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมกับทางฝั่งครอบครัวเลย เงียบไปเลยแปดสิบ วันแล้วก็เลยต้องแบบว่าไปตามเรื่องกันแล้วเนี่ยเลยกลายเป็นประเด็น อย่างที่บอกว่าก็มีการถามไปว่าทำไมไม่พูดตั้งแต่แรกอย่างที่บอกเพราะตัว เขาบอกเขาก็ไม่รู้ว่าสาเหตุจริงๆมันคืออะไร ใช่ อืม อ่าฮะอืมครับ

เป็นคนดังที่อยู่ในสังคม
แล้วปรากฏว่าเขาก็มีดารา
ณวันนั้นเพื่อนในวงการบันเทิงพูดถึงเขากันเยอะ
ณวันนี้คดีนี้ก็เลยเป็นที่จับตามองของหลายคน

สาเหตุการเสียชีวิตของคุณแบงค์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่